คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำหน่อยนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบแปดปีค่ะจะขอเงินพี่เขย
บอกว่าอยากจะขอไปซื้อเหล้าฉลองปีใหม่หน่อยเนี่ย
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วแต่จริงจริงแล้วเนี่ย
น้องเมียคนนี้คือมีเรื่องแบบเป็นใบ้เบื่อไหม
เมากับพี่เขยมานานแล้วเคยขู่จะฆ่าพี่เขยด้วย อย่างนั้นเลย
สุดท้ายเนี่ยก็คือลุกขึ้นไปเหมือนจะทำร้ายพี่เขยค่ะ
พี่เขยคว้ามีดได้แทงสวนมาเข้าคอเสียชีวิตเลยนะคะ
ครับชาวบ้านบอกจริงจริงก็เห็นใจพี่เขยนะ
เพราะว่าถูกน้องเมียคนนี้หาเรื่องเป็นประจำเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายวันนี้เองนะคะตำรวจสพบ้านใหม่ชัยพฤษค่ะ
นำตัวนายบุญถมภาษีวัยห้าสิบปีมาสอบสวนหลังจากที่ใช้มีดอิโต้
ฟันนายประมวลเวทไทยสงฆ์จนเสียชีวิตแต่เขาก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
ก็รอมอบตัวกับตำรวจในที่เกิดเหตุ นายบุญถมคนก่อเหตุก็เล่าบอกว่า
เขาเนี่ยมีศักดิ์เป็นพี่เขยของผู้ตายที่ผ่านมานายประมวลน้องเมียเนี่ย
ชอบดื่มเหล้าแล้วก็หาเรื่องเขาเป็นประจำแต่เขาก็ไม่เคยถือสาเลยนะ
แต่ว่าหลังจากที่น้องเมียออกจากเรือนจำมาในคดีฆ่าคนตายเนี่ย
กลายเป็นก้าวร้าวหนักกว่าเดิมอีกค่ะพอเมาทีไรนะ
ก็มักจะเปลยขึ้นมาตลอดเลยบอกว่าอยากจะฆ่าพี่เขยอยากจะฆ่าพี่เขย
วันเกิดเหตุเขาบอกเขากลับมาจากไปเลี้ยงควายก็เห็นภรรยานั่งคุยกับน้องชายอยู่
ก็รู้มาว่านายประมวลมาขอเงินภรรยาจะเอาไปซื้อเหล้าฉลองปีใหม่
แล้วก็เห็นว่ายังอยู่ในอาการเมาอยู่เลย
พอนายประมวลเห็นเขาเดินเข้าบ้านมาเท่านั้นแหละลุกขึ้นมาเลยแล้วก็พูดขึ้นมาบอก
กูจะฆ่ามึงพูดแบบนี้เขาเองก็รู้สึกว่าอันตรายแล้วก็พยายามที่จะทิ้งระยะห่าง
ก็เดินถอยไปเรื่อยค่ะแต่นายประมวลก็เดินต้อนมาเรื่อยเรื่อย
เขาไปจนมุมอยู่ตรงซอกบ้านชั้นล่าง
นายประมวลเนี่ยคว้าเก้าอี้ไม้จะฟาดใส่เขา
เขาก็เลยคว้ามีดที่อยู่ในย่ามสะพายของเขาเนี่ยฟันสวนไป
คือตอนฟันก็ไม่ได้ดูอะค่ะว่าโดนตรงไหนอะไรยังไง
แต่จังหวะที่น้องเมียนลงไปกองอยู่กับพื้นเนี่ย
ก็เห็นว่ามีดมันเข้าที่คอนะคะนอนจมกองเลือดเสียชีวิตเลย
สุดท้ายเขาก็ให้ภรรยาแจ้งตำรวจให้มารับตัวเขาไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
ซึ่งตำรวจก็พาตัวเข้าไปนะคะ
บอกว่าก่อนที่จะพาไปเนี่ยก็กราบขอโทษแม่ยายด้วย
ที่ทำให้แม่ต้องเสียลูกชายไป

ผมถอยมาตรงนี้ครับผมเขาจะเขาจะยื้ออยู่ตรงนี้ครับผม
อย่างนั้นกูก็ต้องเสียหลักแน่ถ้าผมเจอไปตรงนู้นผมก็จนมุมใช่ไหมครับ
ตรงนี้ก็เสาบ้านใช่ไหมถ้ามันเก้าอี้ทุ่มผมปั๊บ
จะไม่โดนหน้าก็โดนแขนผมใช่ไหมผมก็ยืนตรงนี้ครับผม
ถอยมาจนจากนู้นมาจนถึงมุมนี้แล้ว
ช่วงไหน ตอนเขาก้มเจ้า
เขาก้มครับก้มจะเอาเก้าอี้ครับจะเงยขึ้นพอดีครับ
ก็บอกว่าเธอเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ตลอดเลย วันนั้นน้องชายวนมาหาเรื่องหลายรอบ
แล้วและแต่ละครั้งที่มาก็ขอเงินทุกครั้ง
พอไม่ให้เนี่ยน้องชายก็ชอบเอามีดมาฟันประตูห้องน้ำจนเสียหาย

จนกระทั่งรอบนั้นที่เกิดเหตุนั่นคือรอบสุดท้าย
เธอก็บอกว่าเธอยอมรับนะว่าน้องชายเป็นคนดื้อ
ไม่ทำมาหากินแล้วก็เป็นอันทภาณประจำหมู่บ้าน
จนได้ฉายาว่าคนไม่เอาไหนอะ ครับ คือทางคนตายเนี่ยคือมาหาที่บ้านใช่ไหม มาหาที่บ้านจะถือมีดปลายแหลมค่านี่ เพราะว่าล้อล้อแล้วว่า ล้อแฟนฉันจ้ะว่าบันไดสิมาล้อพี่เขยบันไดสิมาเพราะว่ากูสิขามันยังตีนะจ้ะ รอใคร
ตำรวจตั้งข้อหานายบุญถมนะคะเป็นข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ส่งศพของผู้ตายไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำแล้ว
เพราะว่าต้องเอามาเป็นพยานหลักฐานในการทำสำนวนคดีนะคะ